คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มติสคนนี้ค่ะ
กำลังจะมีคอนเสิร์ตครั้งแรกของตัวเอง
แต่บอกเลยว่าก่อนงานแถลงข่าวบัตรขายหมดเกลี้ยงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็ได้จัดงานแถลงข่าว
เลยขอจัดโชว์เรียกน้ำย่อยให้กับแฟนคลับ
ทำเอาแฟนคลับนี่กรี๊ดสนั่นเลยนะคะ
ใครที่มีบัตรแล้วกำไว้ให้แน่นอย่าไปทำหายที่ไหน
แล้วไปท่องอวกาศกันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้

ส่วนเรื่องที่ต้องออกมาเคลียร์ก็คือเรื่องรูดซิปกางเกงขณะขึ้นร้องเพลง
แล้วก็ลีลาที่ไปเม้นต์กวนตอบแฟนคลับที่ขอให้เลื่อนคอนเสิร์ต
เจ้าตัวจะว่าอย่างไรไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
เราไม่ได้คิดว่ามันจะหมดเร็วขนาดนี้เราแบบตกใจเหมือนกัน
เข้าไปอาบน้ำแป๊บนึงออกมาก็คือบัตรมันหมดแล้ว

อันนี้ลืมจริงครับเป็นความผิดพลาดครับแย่ครับแย่
รู้สึกแย่เลยพี่ผมเขินมากเพราะตอนนี้คนมองเราเยอะมากเลยก็เลย ต้องทำไงดีใช่